ทานข้าวเช้าเนี่ยมีเมนูอะไรอยู่บ้าง

ข้าวกระเพราหมูก๋วยเตี๋ยว

เดี๋ยวพี่ก๋วยเตี๋ยวห้าบาทมีกี่คำกินฮะ

เขาบอกผัดเตาถ่านมันจะหอม

พาไปร้านนี้ร้านนี้คือร้านเจ๊ติ๊ก

เจ๊ เจ๊

บาทเองเหรอครับโอ้โหทำไมราคามันติ๊ดเดียวเอง

คุณผู้ชมจะเห็นควันไฟพวยพุ่งออกมาจากร้าน
จากร้านเจ๊ติ๊ดเนี่ยคือใช้เตาถ่านในการผัด
หลายคนบอกว่าโอ้โหพอใช้เตาถ่านในการผัดมันหอม
และร้านเจ๊ติ๊ดเองก็ไม่ต้องเสียเงินซื้อแก๊สด้วยนะ

บางทีเนี่ยโอ้โหค่าแก๊สวันละหนึ่งถังก็สามร้อยหกสิบบาทต่อวันแล้ว

แต่ทีนี้มีเตาอ้างโล่เตาถ่านอยู่สองเตานะครับ
เตาแรกตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยว
มีกลิ่นหอมของก๋วยเตี๋ยวของน้ำซุปโชยฟุ้งไปทั่วร้านเลยนะฮะ
ส่วนอีกเตาเอาไว้ผัดตามสั่งนะฮะ
เจ๊ติ๊ดเล่าให้ฟังบอกว่าขายก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณ
ใช้ไม้ฟืนเป็นเชื้อเพลิงมากว่า สามสิบ ปีแล้ว
โดยแต่ก่อนขายชำละ สามสิบ บาท โอ้แต่ก่อนขายแพงกว่าปัจจุบันอีกนะฮะ
แต่เมื่อ หก เดือนที่ผ่านมาอ้าวมันเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาด
เลยมีแนวคิดในการขายก๋วยเตี๋ยวให้ทุกคนได้กินได้
ฉันก็ขายมาไม่ได้กำไรฉันก็ขายขึ้นราคา
ไม่ได้เจ๊ติ๊กบอกว่า ขายลดราคาเพื่อให้ลูกค้าเขามากินได้ ลดราคา

เออนะเห็นใจผู้ที่มีรายได้น้อย
ผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดเจ๊ก็ได้รับเหมือนกันแต่เจ๊ก็ยอมขายแบบนี้นะครับ
สำหรับทีเด็ดอีกอย่างของร้านก็คือกากหมูเจียวโอ้หลายคนเวลากินก๋วยเตี๋ยวต้องใส่กากหมู ค่ะ
เขาบอกกรอบทำสดใหม่ทุกวันนะครับลูกค้าชอบมีขาประจำเยอะลูกค้าสัญ
ขาจรก็มีนะจากนอกพื้นที่ก็มีนะครับมาชิมกันแน่นร้านเลยนะฮะ
เสาร์อาทิตย์วันหยุดเนี่ยจะมีลูกค้ามาอุดหนุนกันโอ้แทบจะลวกก๋วยเตี๋ยวไม่ทันแล้วนะฮะ
ซึ่งตั้งขายตั้งแต่นี่ห้าบาทราคาชามละห้าบาทนะครับ
มีลูกค้าทำสถิติไว้สูงสุดกินกี่ชามรู้ไหมคุณ
ชามคะ โอ้โห ห้าสิบสองชาม ป้าติ๊ดบอกว่าตกใจเหมือนกันเห็นลูกค้ากินเยอะแบบนั้นนะฮะ
ก็ไปถามเขาบอกว่าโอ๊ยอร่อยนะป้านะฮะป้าติ๊ดนะครับก็เลยขอท้า
ขอท้าผ่านข่าวเช้าหัวเขียวของเราเลย ท้าว่าอะไรคะ?
ใครทำลายสถิติมากกว่าห้าสิบสองชามกินฟรีเลยครับ
โอ้โห คุณผู้ชมที่ชมอยู่ถ้าไปร้านป้าติ๊ดนะแล้วกินได้ห้าสิบสองชามครึ่งก็กินฟรีเหมือนกัน
ใช่แต่ดูสิคือชามเขาก็กระจุ่มกระจิ๋มก็น่ารักดีนะ
แต่ว่าผู้หญิงหรือเด็กบางคนบอกว่าชามสองชามก็อิ่มแล้ว
อกจากนี้ทางร้านป้าติ๊ดเนี่ยยังมีเมนูข้าวผัดกระเพราหมูสับที่จะโรยกากหมูกรอบด้วย
ในราคาจานละสิบบาทนะครับต้องบอกว่าเมนูนี้กำลังเป็นที่นิยมนะฮะ
คนชอบสั่งมากินพร้อมกับก๋วยเตี๋ยวด้วยคุณน่าทานนะฮะ
ใครขับรถผ่านไปแถวริมถนนอนามัยบ้านสองสลึงเข้าซุ้มนะครับ
หมู่หนึ่งที่ตำบลสองสลึงอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ก็แวะไปได้เลยนะฮะไปชิมกันได้ที่ร้านป้าติ๊ดเนี่ยนะฮะ